สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ในที่สุดนะคะเจ้าจำปีวัยหกสิบปีหรือการบินไทย
สายการบินแห่งชาติที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์บินเหนือน่านฟ้าด้วยความมาดมั่น
ก็ไม่สามารถแบกกองหนี้บินฝ่าพายุโควิดในทีนได้ไหวค่ะ
ต้องจำนวนเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของสารล้มละลายกลาง
โดยเมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้อนุมัติแผนการฟื้นฟูการบินไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะสารจะมีการตรวจสอบแผนฟื้นฟูและตั้งคณะบริหารใหม่
เพื่อทำให้แผนฟื้นฟูการบินไทยสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก
เพราะต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชน
แต่ก็ยืนกรานว่าคณะรัฐบาลภายใต้การนำของตน
จะไม่ยอมให้การบินไทยต้องล้มละลาย
เพื่อไม่ให้พนักงานที่มีมากกว่า สองหมื่น คนต้องตกงานค่ะ
ทำไมรัฐบาลถึงตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้
จริงแล้วการเลือกเส้นทางฟื้นฟูของสารล้มละลาย

เพราะหากพลเอกประยุทธ์ดึงดันที่จะเข้าสู่เส้นทาง
ยินยอมให้กระทรวงการคลังที่ถือหุ้นการบินไทยอยู่ ห้าสิบเอ็ด
ค้ำประกันเงินกู้ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าอาจทำให้การปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการเงิน
กลับไปสู่เส้นทางแห่งการสูญเสียได้อีกครั้ง
ซึ่งหากย้อนไปดูรายงานประจำปีของการบินไทย
ก็จะเห็นว่าขาดทุนอย่างหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขาดทุน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขาดทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่าจะเป็นปีที่เจอจรัสของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
และมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึง สี่สิบ ล้านคน
แต่ก็ขาดทุนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
และไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็สูญเสียรายได้ไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่มีการปิดประเทศและห้ามเที่ยวบินระหว่างประเทศจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ
ส่วนข้อคำถามที่ว่าการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของสารล้มละลายกลางดีอย่างไร
เรามีความเห็นของรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศมาให้ฟังกันค่ะ
สมัยก่อนนะฮะ ผมใช้การบินไทยผมรักการบินไทย
เดี๋ยวนี้ผมรัก แต่ผมนิสัยไม่ดีอะ ทรยศต่อการบินไทย
พ่อผมนะฮะ ไปยุโรป การบินไทยนะฮะถ้าเป็น economy นะครับแพงกว่าไอ้พวกของอาหรับ สองสามหมื่น
ถ้าเป็นอีกถ้าเป็นอ่า business แพงกว่าตั้งห้าหมื่น
สมัยก่อนอาหารการกินของของอะไรครับของการบินไทยดีมาก เดี๋ยวนี้ผมชักว่าไม่ค่อยไหวว่ะ
เพราะฉะนั้นความอยู่รอดของของเขากับเรื่องของสายการบินสายที่มันตรง
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มากเลย คือนอกจากโคโรนาแล้ว
กว่าที่คนจะเข้าสู่ภาวะปกติ ผมเชื่อไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปี
คุณจะต้องตอบคำถามว่าคนคนที่รักคุณอย่างอาจารย์เนี่ยนะครับ จะมาเลือก
มีใจรักอยู่แล้วอะจะเลือกได้ผมก็ต้องมาชั่งน้ำหนักตรงนี้
เพราะฉะนั้นแผนฟื้นฟู ที่จะเนื้อหาสำคัญในตรงนี้กับการเนี่ยจะเป็นตัวชี้ถึงอนาคตของการบินไทยครับ
ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นแค่แปลงหนี้เป็นทุนหรือ
ไม่ใช่เป็นแค่ตัดไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าต้นทุนทางการเมืองอย่างเดียว
โลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เรื่องอะไรต่างใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ที่เป็นการบ้านที่จะต้องทำครับ
และแม้การบินไทยจะยังคงดำเนินธุรกิจได้ตามปกตินะคะ
ก็ยังมีข้อกังวลที่ตามมาค่ะว่าการบริการเสริมอาจได้รับผลกระทบ
หรืองานบางตำแหน่งก็อาจหายไป
เพราะล่าสุดมีข่าวว่าอาจมีการปลดพนักงานการบินไทยมากถึง หกพัน คนค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจที่ติดหนี้มากที่สุด
บรรดา ห้าสิบแปด รัฐวิสาหกิจของประเทศไทย
โดยมีมูลค่าอยู่ที่ราว สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
และตลอดหลายปีที่ผ่านมา นอกจากการแบกรับภาระหนี้สินก้อนมหึมานี้
การบินไทยยังเผชิญกับข่าวอื้อฉาวของการคอร์รัปชันค่ะ
โดยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานสอบสวนการทุจริตคอร์รัปชันของอังกฤษ
ได้มีการเปิดเผยหลังมีการสอบสวนมานานกว่า สี่ ปี
ในกรณีโรสรอยหลายคนคงจำกันได้นะคะ
แต่หากใครนึกไม่ออกก็คือการติดสินบนพนักงานรัฐและพนักงานการบินไทย
กรณีการซื้อขายเครื่องยนต์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ
และอีกกรณีที่เป็นที่ฮือฮานะคะก็คือการซื้อเครื่องบินจำนวนสองลำ
ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งในขณะนั้นมีการพูดกันว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองค่ะ
และปัจจุบันนะคะเครื่องบินลำดังกล่าวปลดประจำการเรียบร้อยแล้วค่ะ
สายการบินต้องพินาศย่อยยับไปและมุ่งสู่เส้นทางเดียวกับการบินไทย
คือเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของสารล้มละลาย
อย่างเช่น เอเวนกาสายการบินแห่งชาติของโคลัมเบีย
ที่ได้ยื่นคำร้องกฎหมายล้มละลายของสหรัฐอเมริกา

ซึ่งจะช่วยทำให้การฟื้นฟูกิจการเกิดประโยชน์อย่างดีที่สุด

หรืออย่างฟลายบีสายการบินยักษ์ใหญ่ของยุโรป
ก็ออกจากวงการธุรกิจสายการบินไปแล้วในเดือนมีนาคม
และด้วยการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก

และการแข่งขันที่รุนแรงจากการเติบโตของสายการบินต้นทุนต่ำ
ก็เกิดเป็นความท้าทายที่การบินไทยต้องเผชิญมาตลอดหลายปี
ก็ทำให้ก้าวเข้าสู่แผนการพลิกฟื้นกิจการระยะ สิบ ปีรวดเร็วขึ้น
และบางทีการบินไทยอาจนำไปสู่แผนฟื้นฟู
ปฏิรูประบบรัฐวิสาหกิจอย่างสิ้นเชิงในอนาคตค่ะ
เพื่อทำให้มีความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพในเวลาต่อมา
เมื่อประเทศไทยจำเป็นต้องตัดไขมันออกทั้งหมดเท่าที่ทำได้
โดยคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจไทยจะมีการหดตัว ห้าถึง
สุดท้ายแล้วคุณคิดว่าแผนการบินไทยจะไปรอดหรือไม่
อัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ